จากมีเรื่องของการควบคุมสินค้าออนไลน์แล้ว
วันนี้พาคุณผู้ชมไปที่ประเทศญี่ปุ่นกันก่อน
รัฐบาลญี่ปุ่นเขามีแนวทางในการแก้ไขปัญหา

โดยเสนอให้ชาวญี่ปุ่นนั้นสามารถเลือกใช้ไฟฟ้าที่ผลิตเองได้
เพราะว่าราคาถูกกว่านะครับจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณจีรภาสุริสุขครับ
เป็นโรงไฟฟ้าชีวมวลที่เกิดจากการนำเศษขี้เลื่อยจากโรงงานไม้แปรรูปคาชิมะ
มาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมของโรงงานไม้แห่งนี้
เพื่อช่วยประหยัดค่าไฟในอุตสาหกรรมของโรงงานไม้แห่งนี้ค่ะ
ส่วนที่เหลือจากการจ่ายไฟในโรงงานไม้แปรรูปจะขายเข้าสู่ระบบไฟฟ้า
ซึ่งการบริหารจัดการแบบนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่ทำให้ภาคธุรกิจลดต้นทุนในการใช้ไฟฟ้า
เพราะค่าไฟฟ้าในญี่ปุ่นถือว่าแพงมากค่ะ
เพราะต้องมีค่าคำนวณความต้องการการใช้ไฟฟ้า ค่าพลังงานและค่าอุดหนุนพลังงานหมุนเวียน
ไฟที่ถูกประดับรอบกรุงโตเกียวแบบนี้ต้องแลกมากับราคาค่าไฟที่มีราคาสูง
ซึ่งสวนทางกับค่าผลิตเชื้อเพลิงไฟฟ้าที่มีราคาถูกลง
ทำให้เกิดการตั้งคำถามจากชาวญี่ปุ่นค่ะ
จนทางรัฐบาลญี่ปุ่นจึงเสนอทางเลือกให้กับชาวญี่ปุ่น สามารถเลือกใช้พลังงานไฟฟ้าได้เองค่ะ
ซึ่งค่าไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นนั้นเริ่มต้นประมาณ สามสิบ เยนต่อหน่วย หรือราว สิบ บาท
ข้อเสนอนี้จะทำให้ประชาชนสามารถเลือกใช้พลังงานที่มาใช้ไฟฟ้าได้เอง
สามารถเลือกได้ทั้งราคาและบริษัทที่ผลิตค่ะ
รัฐบาลญี่ปุ่นมองว่าการเสนอทางเลือกนี้จะทำให้เกิดการแข่งขันเพื่อให้ได้ราคาต่ำที่สุด
และชาวญี่ปุ่นเองก็จะได้ใช้พลังงานไฟฟ้าที่ถูกต้องตามต้องการ
ซึ่งปีนี้ยังอยู่ในช่วงของการให้ข้อมูลและคาดว่าจะเริ่มใช้ปีหน้าค่ะ
ด้านไทยเองมองว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเกิดรูปแบบนี้ แต่ว่ายังเป็นข้อถกเถียงกันค่ะ
เพราะว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อพลังงานเก่า ซึ่งญี่ปุ่นเองมีแนวโน้มเลือกใช้ถ่านหินมากที่สุด
เขาเลือกก็คือเขาเลือกถ่านหินเป็นหลักนะครับแล้วก็ ไม่เฉพาะถ่านหินเขาก็มีเลือก แก๊สด้วย
เราก็พยายามลดสัดส่วนของแก๊สลงให้เหลือประมาณสัก สามสิบ
โดยในปี สองพันยี่สิบ ญี่ปุ่นจะให้ระบบการส่งไฟเป็นหน่วยงานอิสระ และกำหนดราคากลางค่าไฟฟ้าขึ้นมา
หวังแก้ปัญหาราคาค่าไฟแพงที่เกิดขึ้น
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน